บ้าเลย ไอ้ โจ๊กกินน้ำเปล่าเนี่ย มี เฉาก๊วยแล้วเอาน้ำเปล่าเอานมเอาแกะ ป้าป้ายมา นี่ไง แล้ว ทำไม เดี๋ยวพวก
เป็นลูกยืนเสื้อไหมยายมุ่ง โอเคไหม ได้

ได้เลยครับ เก็บเก็บมานะ ก็ไม่มีที่ถูก ครับ กล้องใหญ่เกินไปไหม ไม่ใช้
เก็บมั้ยนะ

อยากแล้ว
มันเป็นทางเรือใช้เรือ

วัดประสาทกันที่เขาขายขนมครกอะ
ตัวละสามสิบตัวละสามสิบตัวละสามสิบ ไม่มีโตโป่งบ้านด็อกบ้านเพชรบุรีบ้านเพชรจังจังเพชรแม่ช่างนี่มันโดดไหม ใครร้องใครร้อง ต่อแม่ต่อ